ต่ออีกหนึ่งเรื่องมีหนุ่มคนหนึ่งครับไปถือมิดิโต้นะ
ควงเข้าไปบุกจี้ชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อ
ได้เงินไป เจ็ดพัน กว่าบาทแล้วก็โทรศัพท์มือถือของพนักงานหนึ่งเครื่อง
สุดท้ายไปไม่รอดโดนจับกลุ่มได้สารภาพว่าผมติดหนี้พนันฟุตบอล
ไม่มีเงินใช้หนี้เขาก็ต้องออกไปปล้นแบบนี้แหละครับ
เอาปืนมาเนี่ยไม่ใช่ปืนเสียฮะมีดอิโต้นะ

นี่ฮะเป็นพฤติกรรมที่เห็นทุกอย่างเลยนะครับ
ได้เงินไปเจ็ดพันแล้วก็เอามือถือของพนักงานไปอีกหนึ่งเครื่อง
แล้วสุดท้ายก็วิ่งหลบหนีออกจากร้านไปอย่างรวดเร็ว
แล้วพนักงานผู้หญิงเนี่ยเขาก็กลัวมากเนี่ยโดนฉุดกระชากลากถูแบบนี้นะครับ
ตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ
หลังเกิดเหตุนะฮะตำรวจภูทรเมืองอุบลราชธานีก็เข้าไปตรวจสอบ
อยู่ในหอนี้เลยครับไม่ใกล้ไม่ไกลจากจุดที่เขาไปปล้นเลย
ตอนเช้าของวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองอุบลราชธานี
นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนายสรรวิทย์ได้คาหอพัก
อยู่ในซอยธรรมวิถีสิบสองตำบลในเมือง
จากการตรวจค้นก็ได้ของกลางนี่แหละครับ
เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่วันก่อเหตุ
หมวกกันน็อกรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดง
พร้อมกับนำตัวไปหามิอิโต้ด้วย
เขาบอกว่าเขาไปทิ้งไว้ในพงหญ้าเสื้อผ้าครบเลยนะครับ
แล้วก็มีดนั้นก็ไปทิ้งไว้ห่างจากร้านไม่เท่าไห
สุดท้ายก็ได้หลักฐานครบทั้งหมดเลย
ผู้ต้องหาสารภาพว่าผมทำงานเป็นพนักงานขายวัสดุก่อสร้าง
สาเหตุที่ต้องทำแบบนี้เพราะติดพนันฟุตบอลออนไลน์
ติดเยอะมากครับเยอะมากจนหาเงินใช้ไม่ได้ ค่ะ
สุดท้ายก็ต้องมาก่อเหตุนะฮะแล้วก็ไปไม่รอดถูกตำรวจจับได้
ตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีในข้อหาชิงทรัพย
เคหาสถานในยามวิการหลบหนีการจับกลุ่มโดยใช้ยานพาหนะ
มีมีดมีการใช้อาวุธมีดข่มขู่ผู้อื่นให้ตกใจกลัว
แล้วก็เสร็จแล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ